มาดูเหตุยิงกันหน่อยค่ะที่นครศรีธรรมราชเขาบอกว่าแค่ขับรถสวนกันเท่านั้น
แต่ยิงกันได้เลยแล้วตรงนั้นอยู่หน้างานศพ
ถนนมันคงแคบมีรถจอดอีกสองฝั่ง
ขับสวนกันไม่พอใจกัน
คือฝ่ายคนเป็นเมียเป็นคนขับรถ
ทีนี้มาไปเจอสวนกับรถอีกคันหนึ่ง
ไม่รู้ยังไงไม่พอใจกันเมียเลยไปฟ้องผัว

โอ้โหเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะสาเหตุแค่นี้นะฮะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะบนถนนตรงนี้นะคะ
อยู่ในหมู่บ้านเขาคาที่อำเภอศรีชนที่นครศรีธรรมราช
คือเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบเหตุ
ไปเจอคนเจ็บชื่อนายชาตรีคิดโปร่งนะคะอายุ สามสิบสอง
เจ้าตัวเนี่ยสภาพดูสิถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมเข้าที่บริเวณหัวเลยนะ
แล้วมีตรงเอวขวาอีกหนึ่งนัดเจ็บสาหัสนะคะ
มีพี่สาวเขาด้วยที่นั่งมาโดยรถด้วยกันเนี่ย
ของนายชาตรีถูกกระสุนเข้าที่บริเวณขาบาดเจ็บเหมือนกัน
คือกู้ภัยเขาก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดเนี่ยปลอดภัยแล้วทั้งคู่นะคะ
คนก่อเหตุรู้แต่ว่าชื่อเล่นชื่อในเบิ้ม
ในเบิ้มเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านอาหารชื่อดังในอำเภอสิชลค่ะ
ป้ายทะเบียนขอไข่ขอไข่เจ็ดสี่สามห้านครศรีธรรมราชนะคะครับ
พันตำรวจเอกกิติศักดิ์รามสวัสดิ์ค่ะผู้กำกับการสภ.สิชลท่านก็สอบสวนแล้วแหละ
เบื้องต้นบอกว่าคนเจ็บสองคนมาร่วมงานศพที่บ้านหลังนี้ตรงนี้แหละ
ตรงจุดเกิดเหตุนั่งรถมาคันเดียวกัน
มาถึงหน้างานศพอย่างที่ขวัญบอกเลยถนนมันแคบ
มันมีรถจอดสองฝั่งเลยนะเพราะมีคนมางานศพเยอะ
รถสวนทางกันก็ยากทีนี้รถที่ขับสวนมาเป็นภรรยาของในเบิ้ม
เบิ้มคือคนก่อเหตุนะคุณผู้ชมมือปืนก็มีการเถียงกัน
เมียเลยโทรบอกในเบิ้มเลยมาช่วยหน่อย เบิ้มมาถึงชักปืนยิงสองนัด ครับ
คือเบิ้มเนี่ยเขาร่วมงานศพอยู่ แต่เมียเนี่ยกำลังขับรถจะมาร่วมงานนะ ใช่
เมียโทรไปบอกเฮ้ยมีปัญหากับรถอีกคันหนึ่งเบิ้มเนี่ยเดินออกจากงานศพมา
ไม่พูดพร่ำทำเพลงมายิงเขาเลย
โอ้โหเสร็จแล้วยิงแล้วไงต่อจะอยู่เหรอหนีไปเลย
ตำรวจก็เร่งไล่ล่าตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้กลางดึกของคืนนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุ
เบิ้มนะคะหรือว่ารู้ชื่อจริงแล้ว
นายสุธิชัยจันสิงตัวคนก่อเหตุมือยิง
ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.สิชนแล้วนะ
ไปพร้อมด้วยอาวุธปืนเก้ามอมอที่เจ้าตัวใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
รับสารภาพทุกข้อกล่าวหายอมรับ
เอาปืนยิงนายชาตรีและนางกาญจนาเนี่ย
พี่สาวของนายชาตรีจนบาดเจ็บจริง
ก็ยอมรับเลยตอนนั้นเขาบอกว่า

คนเจ็บขับกระบะมากับพี่สาวมาถึงหน้างานศพ

ภรรยาก็เลยน่ะโทรมาบอกขับสวนกันไม่ได้
มีปัญหากันเขาบอกจริงจริงนายชาตรี

จะให้ฝั่งของเมียในเบิ้มถอยรถ
แต่เมียในเบิ้มนั่นแหละบอกว่า
เมียก็เลยไปโทรตามผมมาออกจากงานศพ
ผมอยู่ในงานศพ ก็เถียงกันก่อน ครับ
ตอนแรกยังไม่ได้ยิงใส่เลยนะเถียงกันก่อน
ถอยกันสักคันนะก็จะจบไปนะไม่มีเหตุยิงกันแบบนี้นะ
เหมือนคุณบุ๊คบอกเลยนะคะไม่บานปลายขนาดนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาในเบิ้มแน่นอนโอ้โหข้อหาหนักพยายามฆ่า
เรื่องของอาวุธปืนและที่พกมามีกระสุนอะไรไม่ได้รับอนุญาต
คุณบุ๊คไปงานศพเอาปืนไปด้วยนะ
โอ้เนอะ นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ